วันก่อนไปออกงานอีเวนต์ทำห้างแตกห้างแตนอยู่เหมือนกันนะคะ
วันก่อนนั้นพี่นุ่นเองก็ไปออกงาน
พี่นุ่นบอกว่าเสียดายพี่ผินเนี่ยที่รับบทโดยพี่หยาเขาติดงาน

แล้วความอึ้งตะลึงงันคืองานนี้พี่แจ๊กกะรีน
เหลือไปเห็นพี่นุ่นสวยแบบนี้ใช่ไหม
อุ้มน้องมา ด้วยเออ เขาอุ้มน้องมา ด้วย
หลายคนก็เลยคิดว่ามีลูกตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมไม่บอกฉัน ค่ะ

เป็นลูกของช่างภาพในกองถ่าย

น้องเขาชื่อว่าน้องอบเชยน่าเอ็นดูนะใส่ชุดไทยมาด้วย
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วเหมือนว่าน้องเขาจะรักพี่แย้มหรือว่าพี่นุ่นของเราเหลือเกินค่ะ
เพราะนั่งไปนั่งมาสักพัก มันมีกลิ่นตุ
ใช่โชยออกมาจากแพมเพิร์ตของน้อง

ซึ่งโบราณเขาว่าเด็กอึใส่เนี่ยแปลว่าเด็กรักเด็กหลงอ่า
สงสัยแววว่าที่คุณแม่มือใหม่ใกล้จะเป็นจริงแล้วหนาอเจ้า
เสกได้เลยเสกได้ตั้งแต่สัมภาษณ์ครั้งที่แล้วแล้วบอกว่าอยากมีใช่ไหม
รอบนี้เสกเลยปิ้งเห็นอุ้มมาไม่รู้ลูกใครก็อุ้มไว้
แต่เอ็นดูมากแล้วคือแบบความคล่องของนุ่นนี่คือแบบ อยู่เป็น
อยู่เป็นแล้วพร้อมแล้วจ้าจ้าพร้อมจ้า ใช่ก็ซ้อมไว้ แต่ว่าเราก็ตั้งใจอยู่เนาะ
ซ้อมไว้ อันนี้แม่ปลางแม่แก้ว แม่น่าจะเป็นแม่ปลางนะ
แล้วอยู่นิ่งมาก แต่ว่าแม่ปางน่าจะ อืม
ได้ว่าปรึ๊ดปรึ๊ดปรึ๊ดเลย นะคะ มีปืดปืดปืดปืดมาแล้ว ดูแต่พี่แจ๊

ก็ไม่หนีนะ ค่ะไม่หนีนะคะนั่งหัวร้อนแล้วก็ดมอือน้องกันไปเรื่อยๆ

นุ่นบอกว่าตอนนี้ปลื้มปริ่มมาก

บ่าวคนสนิทของคุณแม่พุตาลแม่นายพุตา

ซึ่งเมาส์ไปเมาส์มาสาวนุ่นเนี่ยยังหลุดสปอยด้วยนะว่า
อึ่งกับพี่เพิ่มที่รับบทโดยหนุ่มรอนเนี่ย

วันนั้นที่คุยกันเราก็มีความรู้สึกว่า
เรารู้แหละว่าน้องก็มีทั้งความกดดัน
มีอึ่งนะก็มีเพิ่มด้วยคือน้องรอน
เป็นคู่กันแต่เขาไม่ได้เป็นแฟนกันนะหมายถึงว่าในเรื่องไม่ได้เป็นแฟนกันอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหลุด spoil นิดนึง ค่ะ แต่พี่นุ่นเนี่ยเขาเป็นแม่ดันนะ ดันให้น้องๆเนี่ยได้แบบมีชื่อเสียงกัน
แต่ใดเขาบอกว่าพรมลิขิตเรื่องนี้ทำให้แบบแจ้งเกิดดาราหน้าใหม่หลายคน
แล้วก็รวมไปถึงแบบว่าบททุกคนเนี่ยโดดเด่นไม่แพ้กันเลย